ที่ชุมพรนะคะเราตามความคืบหน้ากรณีเสียสดนะคะ
ที่ถูกคนร้ายขับรถเข้าไปที่จอดรถหน้าบ้าน
ด้อมมองอยู่ก่อนไปดูลาดเหลาก่อนแล้วก็ก่อเหตุ

ก็คือนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านนะคะ
กล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนว่าคนก่อเหตุเนี่ยสี่คน
ตำรวจจับกลุ่มได้แล้วสามก็คือมือปืน
คนจ้างวานแล้วก็คนจ้างมือปืนนะคะ
แต่ว่าคนที่ขับรถเข้าไปก่อเหตุเนี่ย

เบื้องต้นนะคะก็นำตัวไปฝากขังศาลจังหวัดหลังสวนนะคะ
ค้านการประกันตัวเพราะกลัวว่าผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
เหตุการณ์นี้นะคะคนร้ายบุกยิงเสียสดหรือนายวะสันแก้วชนคราม
อายุสามสิบเอ็ดปีเสียชีวิตที่บ้านเลยนะคะ
ที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรตำรวจจับคนร้ายได้สามในสี่
ก็คือนายวิเชียนเกิดเกาะกลางอายุห้าสิบปีคนนี้มือปืน
นายวัชรินสมกลิ่นอายุสี่สิบเจ็ดปีคนนี้เป็นคนจ้างเป็นคนจัดหามือปืน
บัณฑิตหมั่นชัยอายุสี่สิบเก้าปีคนนี้เป็นผู้จ้างหวาน
จังหวัดตรังรถคันนี้เป็นรถที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ
แต่คนที่ขับรถคันนี้ขับไปเพื่อให้คนร้ายก่อเหตุเนี่ยตอนนี้ยังหนีอยู่
สาเหตุคาดว่าเป็นเรื่องของมรดกของพ่อบุญธรรม
ที่เขายกที่ดินให้มูลค่าหลายล้านบาทนะคะ
เมื่อวานนี้เราก็ให้ข้อมูลคุณผู้ชมไปบ้างแล้วนะคะ
ล่าสุดวันนี้เนี่ยช่วงเช้าศาลจังหวัดหลังสวน
ตำรวจสพนาศักดิ์ก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดหลังสวนนะคะ
ภรรยาของเสียสดผู้เสียชีวิตนางสาวปรัชญานีสะทองเลื่อน
เขายื่นคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาเหล่านี้นะคะ

แต่ว่าญาติผู้ต้องหาก็พยายามยื่นขอประกันตัว
สารท่านก็พิจารณาคำร้องสุดท้ายเนี่ย
สารท่านมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนนะคะ
เพราะกลัวจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะคะ
ผู้ต้องหาทั้งสามคนนี้ก็ถูกนำไปที่เรือนจำหลังสวนนะคะ
ส่วนช่วงบ่ายที่วัดเขาวงกรด
ตำบลช่องไม้แก้วอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร
พันธุ์ตำรวจเอกอุดรแก้วสุขศรีผู้กำกับการสพนาศักดิ์
ผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นญาติพี่น้องแล้วก็ชาวบ้านเยอะเลยนะคะ
ก็ได้ร่วมกันนำร่างของผู้เสียชีวิตก็คือเสียสด
ชาปนกิจศพที่วัดนะคะ
ภรรยากับลูกสาวอายุแปดขวบก็จุดทูบหน้าหีบศพเนี่ยค่ะ
ลูกสาวก็อธิษฐาน
ลูกบอกพ่อว่าขอให้ไปอยู่ในพบภูมิที่ดี

แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศความโศกเศร้าในงานศพนะคะ
เพราะว่าวันที่พ่อเสียชีวิตถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย

ก็ไปกับแม่นะฮะแต่ว่าแม่เดินเข้าไปในตัวบ้านก่อน
แล้วคนร้ายก็ทำทีมาหาพ่อนะ

แม่ออกมาดูที่หน้าประตูนะเห็นฝนตก
ตะโกนเรียกว่าเออมาคุยกันในบ้านไหม

ใช่อย่างที่ภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นตัวภรรยาของเสียสดยืนอยู่หน้าบ้าน
ใช่ครับ ตกใจ สำหรับ
ตำรวจมารักษาความปลอดภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังกลัวเรื่องของกลุ่มคนร้ายอะค่ะอาจจะเป็นกลุ่มคนมีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะคะ
ก็กลัวว่าจะมาเกาะเหตุไม่คาดฝันขึ้นได้
เมื่อวานภรรยาก็ให้สัมภาษณ์บอกก็ไม่อยากอยู่แล้วล่ะ

แล้วก็ยังมีการฟ้องร้องกันในเครือญาติของเสียสด
เรื่องของมรดกด้วยที่เป็นที่ดินหลายล้านบาทด้วย